ไหนเขาว่าจะตายไปแล้วเขาบอกไม่ตาย
เพียงแต่ลูกชายเขาจับไปอยู่

เขาจะเอาไปให้หลานเขา

แล้ว แล้วนานไหมครับกว่าจะได้เข้าไปช่วยเฮีย สาม
เดือนกว่า วางแผนกันก็คือถ้าเอาออกไปตอนนั้นหลานเขาบอกว่า ถ้าใครไปยุ่งเกี่ยวกับเฮีย ทำไมต้องรอถึงสามเดือนเลย
ลูกชายเขาจับดำเนินคดีทั้งหมด
ตัวตายแล้ว พี่เชื่อแบบนั้นไหม ก็เชื่อเหมือนกันนะเพราะเราเขาหายไปเลยสองปี ที่เราเราก็ตกใจเราเคยส่งจดหมายอยู่ประจำ ก็เขาว่าตาย
เราเขาถามว่าสวดกี่คืนเขาบอกสวดสามคืนแล้วคืนที่สามเราเลยบอกอ้าวเราไม่ได้ไปงานแกเลย
เราตกใจก็ถามให้ทีแล้วเรื่องมันเงียบเอ้าเผาที่ไหนก็มันเงียบไปเลยเราก็ เราก็ว่าเขาตายไปแล้ว
อันนี้จังหวะเราเข้าไปส่งของ แล้วไปเจอที่หมู่บ้าน ที่เขาย้ายมาอยู่บ้านเนี้ยอ่า อ่า อ่าแล้ว
ก็เราไปเจอเขาก็ทักพอเขาทักก็เขาบอกจำเฮียได้ไหมอ๋อจำได้ ก็อ้าวเฮีย ไหน
เขาว่าจะตายไปแล้วเขาบอกไม่ตายเพียงแต่ลูกชายเขาจับไปอยู่ จับไปขัง
อยู่ใช่ตกใจเราก็ตกใจอ้าวเราก็ดีใจอ้าวเฮียยังอยู่
คุยเขาเขาก็เข้ามาคุยเลยเขาบอกว่าขอให้ช่วยเขาที ช่วยให้
วางยา ก็เชื่องช้า แต่สติสัมปชัญญะ สภาพร่างกายเฮียเป็นยังไงบ้างครับ
คุยรู้เรื่องอะไรหมดแล้ว เขาไล่สามารถไล่ไล่รายละเอียดให้
ทั้งหมดได้ทั้งหมดเขาเล่าให้ฟังเลยว่า เมียเขาโดนกระ
ทำอย่างนี้ แยกเขาขังอยู่ในห้องนี้เลย อย่างที่ออกข่าวไปแล้ว

แล้วจดหมายที่เฮียได้ ฝากมาคืออะไรเขียนว่าอะไร
ผมไม่ได้อ่าน เขาจดเอาไปให้หลานเขา ชื่อก้อย
เพราะจดหมายรับเรา ไอ้นี่ รับมารับไปเพราะผมเป็นคนส่งจดหมายอยู่แล้ว
แล้วนานไหมครับกว่าจะได้เข้าไปช่วยเฮีย สาม
เดือนกว่า วางแผนกันก็คือถ้าเอาออกไปตอนนั้น ทำไมต้องรอถึงสามเดือนเลย
หลานเขาบอกว่าถ้าใครไปยุ่งเกี่ยวกับเฮีย
ลูกชายเขาจับดำเนินคดีทั้งหมด
เพราะเหมือนกับเขาวางแผนได้ทั้งหมดก็คือใครยุ่งก็ไม่ได้เลย
ก็เขาอยากก็วางแผนกันคุยกันนู่นนี่คุยยังคุยในบ้านไม่ได้
แล้วก็กลัวเขามีติดกล้องไว้เหมือนกันกลัวที่ลูกชายเขาจะรู้

มันมีคนลือว่าเอ๊ะเฮียแกสติไม่ดีหรือเปล่า ไม่
แล้วก็แกหายไปพักใหญ่แล้วแกก็คุย

พี่เคยเห็นลูกชายกับลูกสะใภ้ของเฮียโตไหมที่บ้านเมื่อก่อน เขาดูเป็นไงบ้าง เคย ก็

ดู เป็นคนเงียบขึมสองคนเลย
แต่เฮียโตเฮียโตกับเมียแกจะเป็นคนอัธยาศัยดีคุยร่าเริง
ถ้าซื้อใครเข้าไปซื้อของแกคุยดีหมด
แต่เราเข้าไปซื้อของกับลูกชายเขา ไม่ ไม่คุย

สงสารเมียแกบ้าง ใช่

ครั้งสุดท้ายเห็นแกอยู่บ้านนี้แหละ

แล้วบ้านบ้านตอนนี้แกตอนนี้เป็นยังไงบ้าง?

แกอยากจะพบตัวจุดประสงค์หลักเลยนะ
ว่า ก่อนนั้นเนี่ยเราทราบข่าวมา
แต่ว่าลูกชายเขาเอาไปดูแลอยู่

คือคือไม่สามารถที่พบตัวตัวจริงได้
ได้แต่คุยกันทางทางโทรศัพท์นะ

แต่เขาไม่อยากให้พบใครอยากให้พ่อแม่เขาได้พักผ่อน

เขาก็เป็นห่วงบรรยายกันว่าเอ๊ะทำไมมันนานจัง

เวลามันล่วงเลยมามาเป็นปี

เราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรได้
เพราะหนึ่งเรายังไม่รู้ข้อมูลความเป็นอยู่เขา

รู้แค่เพียงเท่านี้นะ แล้วก็ประเด็นที่สอง
ก็คือว่า ไม่สามารถพบตัวได้

ได้คุยกับผมแล้วก็ปรึกษาว่าจะทำยังไงใช่ไหม
หลังจากที่มันเกิดมาประมาณปีกว่าแล้ว
ก็คิดว่าคงจะไม่ไม่ชอบมาพากลแล้ว

ถ้าเราจะเข้าไปพบเขาเองเนี่ย

ต้องประสานงานหน่วยงานทางราชการ
ที่เขารับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง

หรือไม่ก็ให้ญาติคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ลองไปทำเรื่องร้องต่อศาล
ดูซิว่า อยากจะขอพบตัวน้องชายเนี่ย
ในกรณีที่ว่า ลูกชายไม่ให้พบเนี่ย

บุกรุกเข้าไปเลยเนี่ยมันไม่ได้ นะ

เพราะว่า มันเป็นสิทธิของลูกชาย
เขายังดูแล บิดาเขาอยู่
การที่เราจะไปเอาตัวพ่อเขาออกมาจากบ้านเขา

เป็นการไปเขาเรียกไปลักพาตัวมา

ก็เลยให้เขาปรึกษากันว่าจะหาวิธีช่วยยังไง

หลานสาวอีกคนเขาก็ไปเจอในหมู่บ้านเนี้ย

วิ่งเล่นหน้าบ้านออกกำลังกายเนี่ย
ก็โทรกันมาอีกคุยกันอีกว่า ถ้าเขาจะเอาพาออกมาเลยจะเป็นอะไรไหม
บอก ตอนนี้เอาออกมาได้เลยเพราะไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในบ้านแล้วอ่าไม่ได้อยู่ในบ้านแล้ว
ถ้าจะช่วยก็คือช่วยได้ตอนนี้ใช่ไหมแต่ช่วยแล้วเนี่ย
ผมก็แนะนำว่าไปไปลงบันทึกประจำวันที่สถานีตำรวจซะ
ให้ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนว่า เราไม่ได้ไปลักพาตัวเขาออกมา
เขาออกมาโดยสมัครใจเอาออกสมัครใจส่วนส่วนจะดำเนินการเรื่องคดีความอะไรไง
ค่อยว่ากันอีกทีหลังนะทีนี้มันก็ เห็นได้ข่าวว่า
ให้ทนายคุยเรียกมาเจรจาคุยแล้ว เขาก็ไม่โอเค
ลูกชายก็ยังนิ่งเฉยอยู่นะครับ ตัวพ่อเองก็คงจะ ทุกข์ใจด้วยเรื่อง
อีกเรื่องหนึ่งแกกังวลใจเรื่องเก่าด้วยเรื่องที่ภรรยาแกเสียด้วยแหละ
ซึ่งภรรยาแกเสียมันก็เป็นเรื่องที่เกิดอยู่ในเหตุการณ์นี้
ซึ่งมารู้ทีหลังว่า เขานำศพออกจากโรงพยาบาลไปแล้วก็ไปดำเนินการเผาเลย
จัดการกันเองในครอบครัวเลยซึ่งซึ่งในส่วนตรงเนี้ยคือทางญาติพี่น้องทางนี้ไม่รู้
ไอ้ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าสวดกี่คืนนะ สวดสาม มีการอาจจะมีการสวดกันบ้างครับ
สวดแต่ว่าถ้าช่วงระหว่างที่สวดเนี่ย คืนหรือสองคืนสามคืนเนี่ย
ทำไมเขาไม่ไม่แจ้งญาติพี่น้องทั้งทั้งที่ว่าคนคนนี้เขาไม่ได้คนคนเดียว
ไม่ใช่คนไร้ญาติขาดมิตรเขามีญาติพี่น้องตั้งเยอะตั้งแยะ
คำบอกเล่าจากจากเฮียแกตัวแกเองว่าลูกชายก็เล่าให้ให้เขาฟังว่า
แม่น่ะเสียแล้วใช่ไหม เขาดำเนินการเผาเผาให้จัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เฮียแกถึงน้อยใจและแกถึงโมโหแกถึงโกรธเคืองถึงทุกวันนี้ว่า
ทำไมภรรยาแกตายคนทำไมไม่มีใครบอกเขาเลย
เป็นคนที่เข้าสังคมเป็นคนที่ มีกิจกรรมและเข้าร่วมในสังคม
เป็นคนที่เข้ากับคนได้ในหมู่บ้าน อ่าซึ่งคนหมู่บ้านรู้จักกันดี
แล้วรู้จักกันเยอะด้วยนะครับ แล้วที่แกหายไปก็ไม่ใช่ว่าใครจะไม่ห่วงนะ
ทุกคนในหมู่บ้านก็เป็นห่วง เป็นห่วงแต่ถามว่า มันไม่สามารถจะเข้าถึงตัว
แล้วก็ไม่ ทุกอย่างก็คือรอฟังข่าวสารจากลูกหลานอย่างเดียว
จะส่งข่าวมาว่าเอ้ยความเป็นอยู่กันเป็นยังไงใช่ไหม ทีนี้การข่าวข่าวที่ได้รับมาคือ
แกอยู่สุขสบาย แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันที่มีข่าวลือว่า
แกเสียไปแล้วผมเองก็ยังตกใจว่าเฮ้ยแกเสียจริงหรือเปล่าก็ไปถามใช่ใช่ผมก็ไปถามถามหลานหลานครับ
ตกลงเฮียแกเสียจริงหรือเปล่า หลานก็ยืนยันว่ายัง
ตอนนั้นก็ยังไม่เสียทั้งคู่นะตอนมีข่าวยังไม่เสียทั้งคู่